My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ผีป้าเอ้ยพวกเราเต้นรำ
เออ
แม่ไม่คิดจะห้ามหน่อยเหรอคะไม่คิดจะห้ามหน่อยเหรอคะ สนุกจังเลยสนุก
ไปหาหมอค่ะไปหาหมอ

นี่ลูกเต้นระบำลำฟ้อนอะไรเกิดอะไรขึ้น

แม่ซ้อมเต้นแม่ไม่เข้าใจเลย

ที่โด่งดังมากเลยของนี่ไงกำปั้นบาซูว่าบาซู

ที่พูดว่ากำปั้นบาซูเนี่ยนะคะเพราะตอนนี้ค่ะ
เขาแบบว่าได้ฟิตหุ่นแล้วแบบ แหมแม่
แม่มองหน้านี่คือแบบแม่เกิดไม่ทันไง

Expire เหรอ Expire เหรอ ลูกค้า
ที่พูดเนี่ยนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ย
ได้แบบว่าเจอผู้ชายในฝันของเรามาก
คือภาพที่เคยเห็นเมื่อก่อนเนี่ยตอนบาซูเนี่ย

ตัวจริงตัวเป็นนี่แบบใส่แง้ว

เรียกว่ามารายการเราเนี่ยเหมือนพาเขามาเอ็กซาเรย์เลย
เอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปพบกับเขาเลยนะคะ

ผู้ชายในฝัน

กลับมาให้แฟนๆได้เห็นหน้าครั้งนี้

วันนี้สามแม่บ้านจะมาอัปเดต
เรื่องราวทั้งเรื่องงานและเรื่องหัวใจ
สเปคสาวของหนุ่มกำปั้นจะเป็นแบบไหน

ขอต้อนรับนะคะ

เข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันคุณผู้ชม

เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ เฮ้ ย ไม่แบบ เออ ทำไมหน้าเหมือนเดิม อะ ฮะจริง เหรอ
เลย กาว นี่อุ้ย คุณค่ะลูกกำปั้น อ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้ย เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเปลี่ยนไปจับนมผู้ชายแล้วดิ

เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยนะเราเป็นแบบแฟนคลับเลยก็ว่าได้

เคยอยู่บ้านหลังเดียวกัน

ก็มีช่วงหนึ่งที่เบรกแล้วก็หยุดทำ
ก็ไปเที่ยวไปหาเดบี้เดบี้ไปเรียนต่อที่อเมริกา

ไอ้ที่หายไปนี่คือไปหาเดบบี้อย่างเดียวเลยเหรอ?

ไปประมาณเป็นช่วงนั้นก็ไปกับสองสามปีครับ
แล้วก็กลับมาถ่ายมาทำงานมาถ่ายแบบมาถ่ายแบบถ่ายอะไร

เฮ้ยอย่าพูดถ่ายแบบเราคิดภาพอะ

แล้วก็กลับมาเล่นละครเท่าที่เราจำได้นะ
แล้วก็มาเล่นละครอีกที่มาเล่นละครช่วงหลังนี้ก็
คนก็รู้จักกลับมาแบบว่า

แต่จะบอก ตอน ครับ
นี้คนไม่จำหน้ากำปั้นแล้ว

งวดนี้ล่ำบึกแล้วก็เดี๋ยวแม่นะติดต่อได้เลย

ติดต่อแม่มีสเปรย์พริกไทยฉีดใจได้
ไม่ ทำไมแม่ทำอย่างนั้นน่ะ
ฉีดแม่คนแรกเลย ไม่ไม่

ให้มีคนโทรเข้ามาแบบว่าเออขอเลี้ยงดูอะไร

ของผู้ชายก็จะเป็นเก้งกวางเยอะหน่อยใช่ไหม

โทรมาขอเลี้ยงไหมหรือว่าโทรมาแค่
ว่าไปทานข้าวกันไหม
อยากรู้ว่าคนพวกนี้โทรมาเขาคุยอะไรบ้าง ก็จะมี

ว่ารับงานเท่าไหร่อีเวนต์ละเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
เวลาไปร้องเพลงมาทำงานก่อนเลย
คุยด้วยก็แบบไปร้องเพลงงานส่วนตัว

ไปอยู่ในกล่องของขวัญแล้วผมก็ถามว่าต้องทำอะไรบ้าง
อยู่ในกล่องของขวัญเปิดออกมาเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย

นะไม่เคย ตอนแรก แล้วกลัวไหมจะแบบเนี้ย

แล้วก็ถามกับเพื่อนที่เขาที่เขาเคยโดนอย่างนี้
แล้วก็เออทุกคนก็โดนหมดแหละอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยแก้ไปค่อยบอกไปทีละลายไป
ก็คิดว่าเออเฮ้ยแหมแบบถ่ายเซ็กซี่อย่างนี้
จะมาดิวอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบตัวต่อตัวอย่างนี้

ไม่คือซิกแพคเขาแน่นมากไม่ใช่แค่ซิกนะแปดเลยนะ
แปดลูกแปดลูก แล้วถ้าตัดออกไปล่ะ
ตัดเรื่องซิกแพคออกไปจุดขายของเราคิดว่าตอนนี้คืออะไร?

ความน่ารัก อะไรอะมาอีกแล้ว

มาอีกแล้ว ทำไมทำไมน่ารักยังไงน่ารักยังไงมีอะไรพิเศษมาขายเราบ้าง นี่ ก็จริงๆแล้วผม

คน อารมณ์ดีขำขันแล้ว
ก็เข้ากับคนง่าย

พี่กาวคะเขาก็ยังเป็นความน่ารักรอยยิ้มอยู่
พี่กาวอยากให้เขาตอบอะไรพูดมาเลยค่ะไกด์ไลน์ได้นะคะ
เดี๋ยวก่อนอยากรู้เคยมีสาวๆเดินมาชมไหมพี่กำปั้นค่ะยิ้มสวยมากเลย มี

เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะกลับมาพบกันแบบลึกซึ้งเลย
กับเจ็ดสถานการณ์สมมุติสักครู่ค่ะ
สมมติสมมติ ชอบอันนี้สมมตินะเฉยๆอยากตอบอะไรตอบ โอเค
ครับ